อย่างที่บอกไปว่ากะจะมากินราเมง
แล้วก็เดินแบบชมสากุระเฉยแค่นั้นเอง

สาวสวยใจบุญปูปรายานั่นเองนะคะ

คือชีวิตเกิดมาพร้อมทุกอย่างแล้ว
มันแบบโอ้โหอิจฉาจริงเลย
ขาเล็กมากด้วยไงเธอ นี่เป็นโมเมนต์ที่ถือว่าเป็นโมเมนต์สำคัญมากนะ
ในชีวิตลูกผู้หญิงคนนึงนะจ๊ะแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวนักธุรกิจสุดแสนจะรวยนี่นะคะ
คุกเข่าขอแต่งงานที่สวนโยโยงิกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ
มาพร้อมแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า
เหมือนออกมากินราเมงเฉยเอ้าต้องมาอยู่กับผู้ชายคนนี้เลย
ซึ่งก็มีคนบันเทิงแล้วก็เพื่อนในโซเชียลก็มาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
เอาจริงตอนนี้ยังไม่มีแพลนจัดงานแต่งงานในเร็วนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นกันนี่ก็ถือว่าเป็นการให้สัญญาในเรื่องของความรักต่อกันและกัน
แล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็มั่นกันไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนะคะ
ส่วนภาพแหวนเพชรเม็ดเป้งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
แทบจะไม่ต้องซูมดูก็เห็นนะคะดูไกลก็เห็น
ไม่เท่าไหร่พี่แจ๊คเจ็ดกรัฐเอง
โหเป็นดิฉันฉันวิ่งหนีเข้าไปขายเลยไม่ใช่แซวเล่น

ตายแล้วอิจฉาปูจังเลยก็ยินดีด้วยนะคะ
เพราะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะ
เขาเยอะจริงยินดีด้วยค่ะ